ไม่พร้อมเลย ไม่พร้อมจะกลับมาตื่นเช้าอีกครั้ง

เอานะเดี๋ยวไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนสนุกสนานกันนะครับ

รับเปิดเทอมในช่วงนี้คนก็ต้องพร้อม
ผู้ปกครองพร้อมคุณครูพร้อมเด็กพร้อม
เพื่อนร่วมใช้รถใช้ถนนก็ต้องพร้อมเหมือนกัน
เพราะว่าเช้านี้ต้องวางแผนการเดินทางสักนิด

เขาก็เตรียมความพร้อมให้รถเมย์ให้พร้อม

ในการที่จะเพิ่มปริมาณของรถเมย์แล้วก็เรือด้วยนะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

คือเรื่องนี้เราเอามาพูดเป็นข่าวแรกเลยคุณ

รถก็ติดฝนก็ตก
และสัปดาห์นี้จะเข้าหน้าฝนอีกแล้ว

แล้วก็ช่วงตอนเย็นที่ไปรับบุตรหลานเนี่ยนะครับ

แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน

เพื่อรองรับการเดินทางช่วงเปิดภาคเรียน

แต่ถ้าเปิดเต็มตัวสัปดาห์นี้
บางโรงเรียนเริ่มแล้ว สิบสาม พฤษภาคม

แบบสมัยก่อนก็คือ สิบหก พฤษภาคม
ใช่ไหมฮะสมัยคุณเปิดวันที่เท่าไหร่

นั่นแหละสิบห้าสิบหก เออนะฮะ

วันจันทร์ก็เปิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม

ขึ้นร้อยละสิบหรือว่าประมาณ

ในเส้นทางที่ผ่านสถานศึกษาทั่วกรุงเทพ

ทางบกนะครับดูแลความคล่องตัว
แล้วก็ความปลอดภัยในการจราจร

ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะในวันนี้

ทำให้การจราจรหน้าโรงเรียน

มันก็ลามไปถึงเส้นอื่น
ด้วยนะฮะบางอันก็

แห่งประเทศไทยเร่งคืนพื้นที่ก่อสร้าง
ไม่จำเป็นโดยเร็วแล้วก็ร่วมกัน
แก้ไขปัญหากับผู้รับจ้างกรณีเกิดเหตุ

เป็นเวลานานนะครับรวมถึงพิจารณาแนวทาง

ในช่วงฤดูฝนที่จะถึงแล้ว

จากการก่อสร้างโครงการในความรับผิดชอบ

ขณะที่กรมเจ้าท่าเองได้สั่งเพิ่มเที่ยวเดินเรือ

จาก สิบ เที่ยวเป็น สิบสี่ เที่ยว
ส่วนช่วงเย็นนะครับจากสี่เที่ยว

จัดเจ้าหน้าที่ประจำท่าเทียบเรือ
ท่าเรือจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาย

แล้วก็รถรับจ้างเอกชนทุกประเภท
ปฏิบัติตามกฎกระทรวงกฎจราจรอย่างเคร่งครัด

บรรทุกเด็กนักเรียนเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
สภาพรถต้องมีความพร้อม

ความพร้อมของคนคือคนขับด้วยนะครับ

ปรับปรุงอุปกรณ์ความปลอดภัยหน้าโรงเรียนให้แล้วเสร็จ
เช่นทางม้าลายไฟสัญญาณจราจรป้ายเตือนเขตโรงเรียน
ทางเดินเท้าสะพานลอยคนข้ามปรับปรุงกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
เพื่อจะรับช่วงเปิดเทอมนะครับขณะที่สพเองนะ
กำชับให้โรงเรียนต่างทั่วประเทศ
ให้ผู้มนวยการคุณผู้มนวยการออกมารับเด็กเอง
มาเจอเด็กมาเจอผู้ปกครองเองในช่วงสัปดาห์แรก

หลังจากสัปดาห์แรกนะครับก็จะเป็นครูเวรเนี่ย
ที่จะออกมาดูแลเด็กหน้าโรงเรียนกันนะครับ